สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
การแข่งขันเมื่อวานฟุตซอลสีเศร้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไทย
แล้วก็เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับการเตรียมความพร้อม
ของทีมไทยก่อนจะไปแข่งฟุตซอลโลกที่โคลัมเบีย
โอ้โหเมื่อวานนี้ก็สู้กันอย่างสนุกลุ้นจนจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
สำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยสุดท้ายตามตีเสมอคาซัคสถานได้
แต่ว่าไม่ดีพอที่จะเป็นแชมป์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์แต่ก็ได้ใจกองเชียร์นะ
ครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับเมื่อวานพร้อมกับทุกประตูที่เกิดขึ้นครับ
เกมที่บางกอกอารีนานะครับซึ่งไทยนั้น ลงสนามด้วยอันดับที่สิบสองนะครับของเอเชีย

ไม่ต้องไปถ่ายเขานะครับถ้าเขาอายนะครับไม่เป็นไร
เอาล่ะไปดูในเกมกันหน่อยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
สำหรับเมื่อวานนี้โอ้โห
เริ่มมานี่ก็ถือว่าทักทายได้น่าหวาดเสียวเลยนะครับสำหรับคาซัคสถาน
แล้วก็เจอพิงลูกนี้ครับ หันหน้ามาอีกทีดักลาสจูเนียร์ก็ยิงเข้าไปแล้วครับ
ให้กับคาซักนำนาทีที่หก และเนี่ยครับ จากนั้นมีจุดเปลี่ยนนะครับ
จังหวะสำคัญเลยครับ เนี่ยครับโอ้โห ผู้รักษาประตูของเขานะครับ
กวยต้าพุ่งเสียบมาแบบสองขาแบบนี้กรรมการไม่รีรอเลยครับ
ให้ใบแดงไล่ออกดูภาพช้าอีกทีค่อนข้างน่ากลัวนะ
เข้าสกัดจังหวะนี้อันตราย ครับก็ต้องการตัดเกมนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็รู้ดีครับแต่คิดว่าตัวเองนั้น

ณัฐวุฒิ หมั่นจลาเด็ดขาดมากนะครับตีเสมอให้กับทีมไทยครับ
ในช่วงเวลาที่คาซักนั้นเหลือผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคน
แต่ว่าคาซักก็มาเร่งเครื่องนะครับ
ยิงสองประตูรวดจากดักลัสจูเนียนาทีที่สิบเจ็ดและตามด้วย
พาเวลทาคูนาทีที่ สิบแปด ก็ทิ้งห่างไทยไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ
แต่ความสุดยอดของนักเตะไทยนักฟุตซอลไทยคนนี้เลยครับ สุภวุฒิเถื่อนกลาง โอ้โห ลูกฟรีคิกอีกแล้ว
ยิงลูกนี้ได้อย่างเฉียบขาดนะครับในนาทีที่สิบเก้าก็จบครึ่งแรก
ก็ไทยนั้นตามหลังคาซักสถานอยู่ สอง ประตูต่อ สาม ครับ
จากนั้นครับ ไทยต้องการตีเสมอแล้วทำไม่ได้สักทีนะครับ
และพวกเขาไปเสมอได้จากการสกัดเข้าตัวตัวเองของผู้เล่นคาซักนะครับ
บอลจังหวะแรกเนี่ยเป็นณัฐวุฒิ หมัญจลานครับที่ ยิงชนเสาครับ
จุดนี้ต้องชมนักเตะไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนใหม่อย่างทางด้านมิเกล
ไม่เคยซ้อมด้วยนะครับ นี่เป็นการตัดสินใจหน้างานเลยนะครับ
เพราะว่าก่อนอันนี้ซ้อมแต่เกมรับ ก็มีประเด็นเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ในเรื่องจังหวะที่สุภวุฒินั้นไปสกัด ผู้เล่นของทาง คาซักนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่โดนใบแดงนะครับ
แต่สุดท้ายเจ้าตัวออกมาขอโทษแล้วก็เดินไปคุยกับทางนักเตะของคาซักเรียบร้อยนะครับ
จบเกมด้วยดีครับคาซักคว้าแชมป์ในครั้งนี้ด้วยคะแนนเท่ากับไทย
แต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าอันดับสามเป็นอีรานแล้วก็อันดับสี่เป็นทางญี่ปุ่นนะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์นะครับแต่ว่าสุภวุฒิเถื่อนกลางครับ
ดาวเตะของทีมชาติไทยนะครับก็สามารถคว้ารางวัลดาวซันโวที่ ห้า ประตูในรายการนี้นะครับ
หลังจากที่ทีมชาติไทยนั้นก็หลังจากนี้นะครับจะฝึกซ้อมต่อเนื่อง
เพื่อเตรียมทีมลุยศึกฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียระหว่างวันที่ สิบ กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนี้นะครับ
ก็เอาใจช่วยนะครับขอให้นักเตะที่มีผลงานระดับโลกนั้นได้รับการตอบแทนที่ดีนะครับ
ก็ฝากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับรวมถึงบรรดาผู้สับสนใจดีนะครับ
กลับมาถ้าผลงานดีก็อยากให้อัดฉีดเขาเหมือนที่ทำกับทีมชาติชุดใหญ่นะครับ
คือที่บอกว่าผลงานดีเพราะว่าในรายการนี้เนี่ยเราไม่แพ้ใครเลยนะ

ตอนนี้เราแซงญี่ปุ่นขึ้นไปเป็นที่สองเอเชียและอยู่อันดับสิบสองของโลกก่อนแข่งขันฟุตซอลโลกครับ